มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย

เรามีกล้องหน้ารถก็จะสามารถจับภาพ

เป็นนาทีที่รถเก่งคันนี้ฮะพุ่งชนรถจักรยาน

จังหวะนี้นะครับโอ้โหจักรยานนี่แทบจะ

คือเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบ
สภาพมีบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้า

สภาพนี่โอ้โหทั้งล้อหน้าล้อหลังบิดเบี้ยวเสียหายไม่เหลือเป็นคันแล้วนะครับ
ทราบชื่อผู้ตายคือในชาญพลกลางอายุห้าสิบเอ็ดปี
ทำงานเป็นลูกจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งบริเวณหลังวัดใส่ครับ
ที่ตำบลป่างิ้วก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ใกล้กันก็มีรถเก๋งของคู่กรณีสภาพด้านหน้าขวาก็พังยับเยินเหมือนกัน
กระจกหน้าก็แตกทะเบียนรถก็ตกอยู่บนพื้นนะครับ
นายอนุพลผลทุศะเป็นคนขับก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่
จากการสอบสวนก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายมีการขอเงินพี่สาวห้ามร้อย
ตะเวนหาซื้อหวยก็ปั่นจักรยานคู่ใจคันนี้แหละครับไป
ตะเวนตั้งแต่ช่วงสายปั่นไปปั่นมาข้ามถนน
แล้วก็ไปถูกรถเก่งคันนี้ชนจนเสียชีวิต
ด้านคนขับก็ถูกนำตัวไปสอบส่วนเพิ่มเติม
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ไปที่จังหวัดชนบุรีครับ
คุณผู้ชมดูกล้องนี่ฮะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับ
เป็นนาทีของรถเก๋งไปตัดหน้ารถจักรยานยนต์
อย่างที่เห็นมันเป็นสี่แยกวัดใจแหละคุณผู้ชมนะฮะ
ก่อนไปพุ่งชนคนขี่รถจักรยานยนต์ก็บาดเจ็บสาหัสไปสองคน
เหตุเกิดบนถนนสายสุขุมวิทย์ฝั่งขาเข้าชนบุรีครับ
บริเวณทางแยกสยามซีพอร์ตอำเภอศรีมราชา

นัทพลเพชรรักษาคนขับขี่แล้วก็นายสารวุฒิสมรักษานะครับ
เป็นคนซ้อนสองคนนี้ก็อาการบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ก็รักษาเป็นการด่วน
สอบสวนคนขับหน่อยคนขับรถเก่งนางสาวนัทธิดากัณหาไทยสงฆ์
ก็อยู่ในการที่ตกใจมากแล้วครับบอกว่าก็ขับรถมาจากศรีราชา
พอถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางสี่แยกเขาจะเลี้ยวพยายามจะข้ามถนน
เพื่อจะเข้าไปทำงานในบริษัทสยามซีพอร์ตแต่ก็มีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บ
ขี่มาจากแหลมชะบังมุ่งหน้าไปทางศรีมราชาด้วยความเร็วจังหวะ
แล้วไปเจอกันตรงกลางแยกพอดีพอถึงจุดเกิดเหตุก็ชนเต็มแรง เนี่ยฮะ โอ้ค่ะ
ทั้งสองคนที่ขับรถจักรยานยนต์มาก็บาดเจ็บสาหัส
สุดท้ายตำรวจก็ต้องคุมตัวคนขับรถเก่งไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
อยู่บนท้องถนนอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ